หลังมีกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันทำเรื่องขอยุบพรรคพลังพรรค
ประชาชนปฏิรูปของตัวเองนะครับ
ก็เลยทำให้มีหลายฝ่ายนั้นกำลังมองว่า
จะมีพักการเมืองเล็กนั้นใช้ภัยบูลโมเดลในการยุบพัก
แล้วไปรวมกับพักใหญ่แบบเดียวกันหรือไม่

แต่สุดท้ายการตัดสินใจไม่ใช่อยู่ที่ตัวเองเพียงคนเดียว
เพราะยังมีกรรมการบริหารพักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่

และนอกจากจะไม่ยุบพักแล้วพักประชาธรรมไทย
ยังมีแผนขยายสาขาพักเพิ่มเติมโดยตั้งเป้าให้ได้ถึงสองร้อยเขต
ถ้าของประชาชนเพื่อประชาชนน่ะ
จะอยู่ไปเรื่องนี้ผมว่าเรื่องลำบากนะ
มันไม่ใช่บริษัทที่ผมเจ้าของคนเดียวไปบอกเลิกเลยเนี่ย
กรรมการบริหารที่ผมเชิญเข้ามา แต่ละท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านน่ะ
ก็เอา ตอนมาเชิญเข้ามานี่ผมพูดในแนวทางว่าจะรับใช้ประชาชน
แล้วอยู่ๆพอผมมีเป็นผู้แทนแค่คนเดียว ก็จะเอาง่ายๆเลยเหรอ
เป็นผู้แทนคุ้มครองผมไปจน ตลอดสี่ปีเหรอ
แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่แล้วเนี่ยขณะนี้ก็เลยตามอยู่ทุกวันเนี่ย
อะไรเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องใหม่แล้วล่ะ
นะเพราะนั้นลืมมาในเรื่องของการที่ว่าจะยุบรวมเนี่ย
ผมมีทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน คะแนนเนี่ย ผมเป็นผู้แทน
และไอ้ สี่หมื่นแปดพัน คะแนนเนี่ยมันยังอยู่กับพรรคประชาธรรมไทย
หรือว่าต้องตามผมไปอยู่กับพรรคใหม่ที่ผมไป
นี่ยังไม่มียังไม่ให้คำตอบ
ส่วนพักพลังธรรมใหม่ที่คะแนนรวมแบบบัญชีรายชื่อ
อยู่ในลำดับสุดท้ายในจุดเสี่ยงหลุดจากสอสอได้ง่าย

นายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพักบอกว่า
ไม่กังวลเพราะอยู่ตรงไหนก็ทำงานได้
พร้อมย้ำว่าไม่ถอดใจเลิกพักตามรอยนายไพบูลย์แน่นอน

เราต้องยอมรับในกติกา

ถ้ามีการเลือกตั้งซ่อมเราก็จะพยายามสุดความสามารถของเรา
แต่ถ้าเราได้คะแนนไม่ไม่ถึงแล้วเราหลุดไป
พลังธรรมก็พร้อมเป็นไปตามกติกา
ในอนาคตเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้หนึ่งสสเรามุ่งไป
เราเชื่อว่าถ้าเรามุ่งมั่นทำเพื่อประชาชน
แม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีงบประมาณ

โลกมันเปลี่ยนไปประชาชนจะจะเข้าใจฝ่ายรัฐบาล โชคดีที่มีเสียงปริ่มน้ำถ้าไม่ใช่เสียงปริ่มน้ำไม่พลังทำทำแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ให้อะ
เสี่ยงเกินไปที่พักเล็กจะเอาอย่างนายภัยบูล

และตราบใดที่รัฐบาลยังมีเสียงปริ่มน้ำ
พักเล็กก็ยังคงได้รับความสำคัญ
แก่นำรัฐบาลจนมองข้ามไม่ได้

ให้มีผลงานไว้ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งรอบหน้าได้ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน